อะไปต่อที่ปราจีนบุรีครับมีชาวบ้านเขาจะไปเอากุ้งเนี่ย
ไปเอาจากบ่อน้ำเพื่อเอาไปขายครับสักพักมีเสียงตุ้ม
อะไรกระโจนลงน้ำก็ไม่รู้หันไปอีกทีจราเข้ยักษ์ครับโอ้โห
ยาวกว่าสามเมตร โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ย จระเข้
ใครจะไปกล้าลงนะฮะเอาไปดูหน่อยชาวบ้านเขาไปเจอ
กำลังดำผุดดำไหว้พอดีครับ อืม ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วครับ
อันนี้อย่างใหญ่เลยครับนี่ มาแล้วครับไอ้เข้นะครับ
ขึ้นมาอีกนะครับรอบสองใกล้ฝั่งมากครับ
อันนี้อยู่ที่โครงการสามนะครับ บ้านเอื้ออาทรกบินบุรี
จังหวัดปราจีน ไอ้เข้ ขึ้นมา
ใหญ่มากยาวประมาณสองเมตรกว่า ที่เห็นนี่มันแค่ส่วนจมูกส่วนปากนะ
แล้วที่มันอยู่ใต้น้ำนี่ก็อย่างที่เขาพาดสักสองสามเมตรได้เนี่ยครับ
ก็น่าจะตัวใหญ่มากทีเดียวนะชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
นะฮะมันลอยคออย่างสบายใจเอาจมูกพ้นน้ำมานิดนึง
อันนี้คือหนองน้ำสาธารณะเรียกว่าหนองปลาแขยงครับ
ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านภาวะเลยตอนนี้ไม่กล้าลงไปหาปลาหากุ้งในน้ำแล้ว
ชาวบ้านเขาแจ้งไปยังกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ให้มาช่วยตรวจสอบแหล่งน้ำนี้หน่อยคือมันเป็นแหล่งน้ำสาธารณะกว้างเป็นร้อยไร่ครับ
นะแต่มันเป็นที่โจทย์ขานของชาวบ้านว่าเฮ้ยที่นี่อันตรายมากเลยนะ
โอ้โห แล้วโอ้นี่ โอ้ใหญ่มากโอ้โห นี่ชัดเลย
นะฮะล่าสุดเมื่อวานกู้ภัยไปตรวจสอบก็ไปเจอเนี่ยครับอันนี้คือภาพที่กู้ภัยไปตรวจสอบแล้ว
มันลอยเหนือน้ำแบบนี้ครับท่ามกลางผักตบชาวาเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่า
ที่ชาวบ้านบอกสองเมตรกว่าไม่น่าใช่มันน่าจะสามเมตรกว่านะสักพัก
มันก็มุดลงไปแล้วมันก็มุดขึ้นมาแบบนี้นะฮะมีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อว่า
ทางด้านของคุณจักริดอายุสามสิบปีเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
ออกมาหากุ้งในบ่อน้ำเนี้ยจะเอากุ้งเนี่ยไปทำพร่ากุ้ง
แล้วก็กุ้งเต้นแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดเห็นไหมมันจะมีเขาเรียกว่า
กระชังใช่ไหมที่เขาเอาไว้ช้อนกุ้งเนี่ย
ขณะที่ดูกุ้งอยู่มีเสียงน้ำดังพุบหรืออะไรกระโดดลงไปในน้ำ
นะตอนนี้ก็เลยชาวบ้านไม่กล้าลงน้ำแล้วเพราะไม่รู้ว่ามันจะมีอีกกี่ตัวนะฮะ
หายากยังกุ้งหายากไหมหายากเลยนะ
ไม่เต้นแล้วตอนนี้คนเต้นแทนเต้นหนีน้ำไปก่อน ตัวใหญ่มาก น่ากลัวนะคะ